ช่วงนี้เราต้องติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดเป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณผู้ชมจริงนะฮะหลังจากที่เนี่ยสูตรหารร้อยเนี่ยผ่านมาแล้ว
ค่ะ ก็ชี้ชะตาการเมืองต่อไปเขาว่าพรรคเล็กเนี่ยโอ้โหอาจจะไปต่อไม่ได้อาจจะสูญพันธุ์ไปเลยส่วนพรรคใหญ่ก็ต้องมีการปรับตัวอะไรต่างๆนานา
พรรคแต่ละพรรคเนี่ยต้องดิ้นสู้กันอย่างไรนั้น ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย เชิญอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เช้าวันนี้วงการเมืองมีข่าวเรื่องของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเป็นข่าวใหญ่
เป็นข่าวใหญ่เพราะว่ามีข่าวว่ามิ่งขวัญ จะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ แล้วบิ๊กป้อม จะมีการแถลง แถลงใหญ่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
คอการเมือง แน่นอนก็คงจะมีบางส่วนที่ออกอาการงงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณมิ่งขวัญเคยบอกว่า จะไม่ไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ
ถ้าจำกันได้ อภิปรายไม่ไว้วางใจรอบก่อน
คุณมิ่งขวัญลุกขึ้นอภิปรายเรื่องเศรษฐกิจ
ตำหนิ เรื่อง นโยบายเศรษฐกิจของนายกพลเอกประยุทธ์รุนแรงครับ
ผลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นสวนจำได้ไหมครับ
สวนว่าคนที่อภิปรายเนี่ย
เคยมาติดต่อขอมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
แต่ไม่จัดให้ คล้ายกับว่า ก็เลยโกรธแค้น
แต่ว่าวันนี้เมื่อผลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐค่อนข้างชัดเจน
ก็เลยได้เห็นหัวข่าวว่า มิ่งขวัญจะไปอยู่พรรคพลังประชารัฐ
สถานภาพล่าสุดของคุณมิ่งขวัญคือ
เขาเป็นหัวหน้าพักโอกาสไทย
พรรคโอกาสไทยเนี่ยเป็นพรรคที่แปลงร่างมาจากพรรครักผืนป่าประเทศไทย
พรรครักผืนป่าประเทศไทย ก็คือคนที่เป็นผู้ก่อตั้งก็คือคุณดำรงพิเดช
วันนี้คุณดำรงพิเดชก็เลยต้อง ต้องตอบคำถามสื่อหน่อยว่าเรื่องนี้มันไปยังไง
ตอนนี้คุณดำรงพิเดชอยู่ในสายกับผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณดำรงพิเดชครับ

มันเกิดอะไรขึ้นครับมันไปยังไงมายังไง
เป็นเรื่องธรรมดาฮะคือผมเองเนี่ยผมหลังจากที่เปลี่ยนพักชื่อพักอะไรแล้วเนี่ย

ที่สุพรรณบุรีเมื่อวันที่สองตุลาแล้วผมก็คุณมิ่งขวัญยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะ

ผมก็ไม่รู้ว่าเขาลาออกเมื่อไหร่อะไรยังไงมารู้ที่เจ้าหน้าที่พักเขาบอกว่าขณะนี้หัวหน้าพักเขาลาออกไปแล้ว
ผมบอกอ้าวแล้วสอสอสองคนนี่แล้วเขาจะตั้งไงประชุมใหญ่ยังไงใครเป็นหัวหน้าพรรคต่อเขาบอกเขายังไม่รู้

ผมก็เอ๊ะก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะมันยังไง
ไม่คุยอะไรกันเลยเหรอไม่ไม่บอกเหรอว่าผมต้องไปแล้วนะอย่างโน้นอย่างนี้
ไม่ได้คุยกันหรอกแต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาไงเขาก็เป็นหัวหน้าพัก

บริหารพักของเขาหมดเพียงแต่ผมเนี่ยผมไม่ทราบไง
ในฐานะที่เป็นสอสอลูกพักเนี่ย เราไม่ทราบเลย มันมีอะไรที่ไม่ลงตัวกันไหม
หมายถึงว่าเรื่องเงินทุนทางการเมืองใครจะออกเงิน
มันมีอะไรไม่ลงตัวกันไหมถ้าคิดในแง่นั้นนะ
ผมก็มองว่ามันสองอย่างปัญหาเรื่องทุนพักอะไรหรือเปล่า
ผมก็ไม่ทราบหรอกอะไรอย่างนี้นะเพราะที่ผ่านมามันสองครั้งแล้ว
ปัญหาเรื่องทุนพักเนี่ยแล้วเรื่องที่สองเนี่ย
ปัญหาจากบัตรสองใบมากกว่าเพราะพักเล็กเล็กเนี่ย
ทำงานการเมืองลำบากบัตรสองใบเนี่ยสี่ร้อยหนึ่งร้อยเนี่ยนะ
เพราะว่าพักเล็กก็ตายหมดผมว่าจุดนี้มากกว่าที่เขาต้องตัดสินใจไปพักใหญ่
อย่างคุณมิ่งขวัญเนี่ยเขาเก่งเรื่องเศรษฐกิจ
ผมว่าก็เหมาะแล้วไปพลังประชารัฐนะ
เป็นการที่ว่าไปช่วยเขาทำงานเรื่องเศรษฐกิจผมก็ผมว่าดีแล้ว
ก็ให้กำลังใจเขาด้วย ครับแต่มันมันควรจะมันควรจะต้องคุยกัน
ไม่ใช่เหรอในฐานะ คุณดำรงพิเดชเป็นผู้ก่อตั้งพักนี้มา
แล้วก็มาร่วมกันกอดเปลี่ยนชื่อเป็นพักโอกาสไทย
แล้วคุณมิ่งขวัญเข้ามาเป็นหัวหน้าพักแล้ว แล้วไม่คุยกันก่อนเหรือว่าจะเอายังไง
คือผมไม่รู้ไงเขาไปเรียบร้อยแล้วผมเพิ่งรู้เนี่ยเขาไปแล้ว
เออมันแปลกไหมล่ะ จากหัวหน้าพักไปแล้วผมผมไม่รู้
คือเขาลาออกไปประมาณสักสามอาทิตย์แล้วมั้งฮะ อ๋อ ฮะ
แล้ว คือที่ผมประหลาดใจก็คือคนรักๆกันเนี่ยนะแล้วแยกกันอย่างนี้เนี่ยไม่ไม่บอกไม่กล่าว
เราก็ไม่ไม่โกรธเครื่องอะไรก็หรอกก็หมายว่าเขาเป็นอำนาจของเขาหัวหน้าพักนั่นแหละ
เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาเขาเป็นสิทธิ์ของเขาไง
แล้ว ทีนี้จังหวะคือเรามันมีลูกพักสองคนไง
ถ้าเราไม่มีลูกพักไม่มีสอสอเลยก็ไม่มีปัญหาอะไรก็จะไปยังไง
ตอนนี้มันมีลูกพักอีกสองคนทดสอบต้องต้องทำเอกสารถึงกรกต.
เกิดยุบพงยุบพักมาผมก็ต้องหาพักเล่ร่อนอีกอายเขาอีกไง
ไปหาพรรคสังกัดภายในสามสิบวันอะไรอย่างเงี้ย อะแล้วเขาไม่ชวนไปด้วยเหรอสองคนน่ะลูกพรรค
ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ผมเองผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ
จริงพรรคพลังประชารัฐนี่คนเขาเยอะอยู่แล้ว แล้วผมเป็นปฏิริษีเนี่ย
มันไปล้นเขาแล้ว มันไปล้นเกินโคตรงโคต้าแล้วแต่เราไม่คิดเรื่องนี้อะไรหรอก
แต่ผมการเมืองผมบอกผมยังไม่ได้ตัดสินใจเลยตอนนี้หรอก
เพราะใจผมเนี่ยผมก็อยากจะเลิกแล้วลึกแต่ว่าขอดูนิดนึงว่า
อะไรพักการเมืองอย่างหลังทูลเก้าแล้วจะเป็นยังไง
กฎหมายลูกเนี่ยอะไรอย่างนี้ครับ ครับ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณดำรงพิเดช
ตอนที่ไปไปชักชวนมามาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเริ่มต้นยังไง
คือผมเนี่ยไม่ได้ชักชวนเขามาหรอกมีคนนักธุรกิจเขาชวนมา
รู้จักกันเนี่ยชวนมาพูดมาคุยเขาว่า พักเล็กเนี่ยเขาไปติดต่อมา
สิบสี่พรรคแล้วเขาเขาบอกแล้วอะเขาอยากได้พรรคผม อืม
เห็นมีสอสออยู่แล้วแล้วผมก็มองว่าเออเขาเก่งนะ

ผมบอกว่าเอางี้ถ้าคุณได้ไปดูแลรัฐบาล
หรือเป็นกระทรวงอะไรดูแลกระทรวงทรัพย์
คุณเอานโยบายรักผืนป่าเป็นหนึ่งในเก้าก็แล้วกัน

ปฏิริษีอะไรต่างๆไม่ต้องมาคำนึงผมเราไม่ต้องคุณไปทำกันให้ดีก็แล้วกัน ผมก็พูด
เขาไปอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งเดือนกว่าเขาบอกเขาเลิกแล้ว
มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่ว่าหรอก

แล้วอีกเดือนต่อมาก็มาติดต่อใหม่บอกเอาแล้วเอาอีกแล้วไง
เราก็บอกเอาแน่นะเอาแน่เราก็ไปจัดประชุมให้ที่สุพรรณ

ประชุมได้สักเดือนกว่าก็เขาลาออก
ไม่มีเรื่องไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นข้อขัดแย้งกันไม่มี
ไม่มีไม่มีผมไม่รู้ผมกับเขาไม่มีนะแต่ในพักเขาผมไม่รู้เรื่องกรรมการบริหารพักอันนี้แล้วผมไม่รู้เรื่องหรอก
แต่ว่าหลังจากมอบให้เขาเป็นหัวหน้าพักแล้วคุณดำรงพิเดชก็ถอยออกมา

ถอยออกมาเลยตามมารยาทผมจะไปยุ่งเกี่ยวเขาไม่ได้
เพียงแต่เราเนี่ยเป็นสอสอสังกัดอาศัยเขาอยู่แค่นั้นเองสองท่าน
มันมีมันมีเรื่อง ทุนทางการเมืองมีเรื่องเงินเรื่องทองมาเกี่ยวข้องด้วยไหม

ก็ไม่รู้ลึกมันยังไงนะเห็นเขาบ่นอยู่คล้ายว่ามันยังไงเราอะ
มันมีปัญหาเราก็ไม่รู้ปัญหาอะไรเราก็ไม่อยากไปถามว่าเรื่องไงเออ

มันมันก็แปลก มันก็แปลก
แล้วทีนี้สองคนที่เหลือจะทำยังไงฮะรวมทั้งคุณอภิ
คุณ ก็ต้องดูงานถ้าเกิดระหว่างเนี้ยมันจะต้องทำเอกสารถึงกกตเรื่องเอกสารนู่นนี่ประจำเดือนต่าง

ถ้าเกิดมีปัญหาเกิดถูกยุบสมมุตินะผมก็ต้องไปหาพรรคสังกัดใหม่
ภายในสามสิบวันอะไรเนี่ยก็นั่นไปนี่มันจะใกล้หมดวาระสภาแล้วไงแล้วก็ นั่นน่ะสิอะแล้ว
และและถ้าไม่ถูกยุบก็เลือกหัวหน้าพรรคกันใหม่ก็ดำเนินดำเนินกิจกรรมกันต่อจนกว่าจะยุบสภา
ใช่คือขึ้นอยู่เขาอะตอนนี้เขาอาจจะให้รองผมยังไม่รู้ใครรักษาการหัวหน้าพรรคนะ

รองหัวหน้าพักเนี่ยต้องรักษาการแล้วก็เรียกประชุมกี่วันตามกรกตก็ว่าเรียกหัวหน้าคนใหม่ก็ว่าไป

แล้วชีวิตดำรงพิเดชจะเอายังไงต่อ
ผมก็ต้องดูหลังที่ว่าโปรดก้าวกฎหมายลูกออกมาแล้วชัดเจนแล้วนะเรื่องบัตรสองใบอะไรชัดเจนหมดเลยนะไม่มีคัดค้านอะไร

ค่อยมาว่ากันว่าเส้นทางชีวิตเราจะไปยังไงจะเลิกหรือเล่นการเมืองต่อถ้าเล่นเนี่ยทำพรรคผมไม่เอาอยู่แล้ว

อยู่พักอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเออเขามีนโยบายยังไงยังไงไอ้ส่วนปาร์ตี้ลิสต์เราไม่ไปหวังหรอก
ที่เข้าไปเป็นปฏิริตต้นขอเป็นเราไม่จำเป็นเราขอให้ได้ทำงานอย่างนั้นเองแค่เป็นสมาชิกพักแล้วได้ทำงานให้เขา
เพราะเห็นคุณหมอระวีเขาจะชวนพรรคเล็กๆมารวมกันแล้วนี่
เป็นไปไม่ได้หรอกฮะพักเล็กเล็กมันไปไม่รอดหรอกครับมันไม่มีทางหรอกฮะ

คิด คิดอย่างเดียววันนี้คุณจะไปหาที่พักพิงใหม่หน่อยไป
อย่ามาคิดรวมเริมไงยิ่งเจ๊งไปก็ยิ่งทะเลาะกันไปใหญ่

ดำรงพิเดชในอดีต
เคยมีผลงานโชคโชนวันหนึ่ง
เพราะประกาศจะเล่นการเมือง

ความมุ่งหวังของดำรงพิเดชวันนั้น
กับสิ่งที่เจอในวันนี้

คือเราคิดว่าสองเสียงเนี่ยทำอะไรได้หมด

พักเล็กก็เหมือนเหมือนฝุ่นตลบ

สองเสียงเนี่ยมันไม่ดูแลอะไรทั้งสิ้น

และกรรมการส่วนใหญ่ที่เสนอเข้ามามีแต่เอาป่า
จะเอาขอป่าไปออกโฉนดทางนั้นน่ะ

ต้องการเอาที่ป่าไปออกโฉนดให้ชาวบ้านทั้งนั้น

บอกไม่ได้มันต้องดูส่วนรวมของชาติบ้านเมือง
ไหนมันออกได้มันออกไม่ได้ อาจจะไปออกทำไมคุณแม่
เช่าป่าซะล่ะเศรษฐียังเช่าไปทั้งแสนไร่ทำไมชาวบ้านสองไร่สามไร่คุณไม่ให้เขาเช่าอะ ผมก็ เถียงกันในสภาเถียงไปอยู่เงี้ยจนกำลังเขาไม่ให้ไม่ให้ผมเข้าประชุมไม่อยากให้ คือผมเข้าประชุมมันจะไปขัดเรื่องนี้หมด อืม อืมครับฉะนั้นการมีความ
รู้มีประสบการณ์ คาดหวังจะเอาความรู้ประสบการณ์เข้าไปช่วยงานกัน
คือมันไม่ใช่หรอกจังหวะคุณท็อปเขาก็เก่งด้วย
พรรคชาติไทยเขาคุมเรื่องกระทรวงทรัพย์
เขาเก่งเรื่องสิ่งแวดล้อมแวดล้อมเออเขาก็ใช้ได้
เราก็เห็นว่าเขาก็ทำดีแล้วเราก็มารอบนอกไอ้ภาพใหญ่ๆเช่นจะโค่นป่าโฉนดทองคำ
หรือไปตัดถนนอะไรอย่างนี้ภาพใหญ่ลงอย่างนี้เรายอมไม่ได้
แล้วเราก็ประสานท่านดีกระทรวงทรัพย์รัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เออก็เห็นด้วยกับเรา
อย่างนี้นะไม่ควรตัดถนนไม่ควรโฉนดทองคำหรืออะไรเนี่ย
อ่า มีมีอะไรจะบอก ฝากถึงคุณมิ่งขวัญไหมถ้าไม่ได้เจอกันเลยเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรก็ยินดีด้วยไงก็เขาเก่งแล้วซึ่งคือมิ่งขวัญเขาเก่งเรื่องเศรษฐกิจอยู่แล้วไง
ควรจะไปที่ถนัดของเขาอืมนะฮะและอยู่พักเล็กเล็กเนี่ย
ผมว่าโอกาสได้สสเนี่ยจะลำบากถ้าไม่มีสสเขตนะ ผม
ก็เคยคุยกันก่อนที่ตั้งพรรคก็คุยมาคุยกันบอกมิ่งขวัญ คุณต้องมีสสเขตนะ
คุณมีไหมเขาบอกเขามี แล้วพลเอกชื่อได้ไหมเขาก็ไม่บอก
พลเอกประวิตรไม่ชวนคุณดำรงพิเดชเหรอก็คุ้นเคยกันในระดับพอสมควร

เอาละถ้าอย่างนั้นอนาคตของดำรงพิเดชทางการเมืองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง

ขอบคุณครับ ครับครับสวัสดีครับพี่สุภาพ
นี่คือดำรงพิเดชครับ